โอ้โหคุณผู้ชมทะเลเดือดมากท่าพงท่าโพสต์

คุณผู้ชมโอ้โหชาวเน็ตแบบแชร์กันเยอะมาก
ใช่คนกดไลค์เป็นห้าล้านนะเชอรี่นะคะ
แล้วก็ชุดว่ายน้ำสีหวานค่ะ
จากแบรนด์สิริวัณณวรีนั่นเองค่ะ
แต่ขอซ่อนเปรี้ยวโดยการพลางความเซ็กซี่เอาไว้นิดนึง
เห็นแล้วก็น่ารักเซ็กซี่คุกคลีอูอี
แล้วก็ดังจริงนะคะน้องลิซ่าค่ะ